ในหลวง อย่าทิ้งประชาชน
มีบางคนตะโกนบอกพ่อวันนั้น
นับจากวันนั้น ท่านไม่เคยทิ้งคนไทย
สำหรับใครหลายคน คงไม่มีความหมาย
แต่ใครกันที่ได้ยิน แต่ใครกันที่เข้าใจ
คิดถึงพ่อที่ไรก็ตื้นตันใจ ทุกที
อยากรู้บ้างไหมว่าทำไม
พอมีเหตุผลใด ที่ต้องเหนื่อยขนาดนี้
ลองถามหัวใจดูสักที
แล้วเราจะรู้ดี ว่าคำตอบคืออะไร
นอกจากคำคำนี้
ก็ไม่มีคำไหน ในหลวงรักและห่วงประชาชน
ประชาชนชาวไทยที่ได้ถือกำเนิดมาบนแผ่นดินไทย
รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้า
ล้วนได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่อ
และตลอด เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา

และถือกำเนิดโครงการต่างมากมาย
เพื่อคนไทยนานับประการ

ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะนำเสนอเรื่องราวความประทับใจ
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักพักดี
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้า
เทปพิเศษเรื่องเล่าก๋วยเตี๋ยวของพ่อ

สถานที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นบ้านของพ่อ

รัชกาลที่เก้าในวังไกลกังวลมาฝากกันค่ะ จะน่าประทับใจขนาดไหนให้คุณน็อตนักเล่าเส้นของเรา
พาไปสัมผัสพร้อมกันค่ะ
หัวหินในความทรงจำสมัยเด็กก็คงจะเป็นเรื่องของสถานที่พักตักอากาศ
เคยมีโอกาสได้มาหัวหินครั้งหนึ่งกับผู้ใหญ่
ก็ตอนนั้นก็เด็กมากก็จำได้แต่ว่าเป็นชายหาดที่เงียบสงบ
เป็นสถานที่พักตากอากาศที่แบบ ที่ดูมีระดับในยุคนั้น

เพราะว่ามาถ่ายละครที่หัวหินก็ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันในยุคนึง
ก็ยังเป็นเมืองที่ถึงแม้ว่าวันนี้ความเจริญจะมีเข้ามามาก
คนหัวหินก็ยังเป็นคนที่น่ารักเหมือนเดิมครับผม
อำเภอหัวหิน อำเภอเล็กๆทางตอนเหนือของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เป็นเมืองที่เงียบสงบติดทะเลและไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเท่าไหร่นัก
ที่นี่จึงเปรียบเสมือนแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของชาวกรุงและจังหวัดข้างเคียงมาช้านาน
ย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพัน
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จากพระคลังข้างที่
เพื่อสร้างวังที่อำเภอหัวหิน พระราชทานแด่สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี
เพื่อใช้งานในการแปรพระราชฐานมาพักที่หัวหิน
โดยมีหม่อมเจ้าอิทธิเทพสารกฤษดากรผู้อำนวยการศิลปากรสถานในขณะนั้น
เป็นสถาปนิกผู้ออกแบบและควบคุมการก่อสร้าง
จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง วังแห่งนี้สร้างแล้วเสร็จ
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระราชทานนามวังแห่งใหม่นี้ว่า
ไกลกังวลเพื่อใช้เป็นสถานที่พักผ่อนและคลายความกังวล
ซึ่งภายในวังไกลกังวลจะประกอบด้วยพระตำหนักที่มีชื่อคล้องจองกันว่า
พระตำหนักเปี่ยมสุข ปลุกเกษม เอิบเปรม เอมปรี และศาลาเริง
สาราอเนกประสงค์สำหรับจัดงานรื่นเริงและการแสดงต่างๆ
จวบจนถึงปัจจุบันค่ะ จริงๆหัวหินก็เป็นหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้น
ร้านก๋วยเตี๋ยวหรือร้านเส้นเนี่ยก็จะมีมากมายเลย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านที่เป็นร้านเก่าแก่

ร้านที่ดังที่ใครมาหินต้องมาทานร้านนี้
แต่ครั้งนี้สิ่งที่มันแตกต่างคือเรามาตามเมนูเส้น
ที่เคยเป็นเมนูที่เคยทำถวายให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
คราวนี้มากกว่าที่จะได้มาทานอาหารก็คือได้มาฟังเรื่องราวของพ่อค้าแม่ค้าหรือเจ้าของร้านเหล่านั้นที่
ที่มีความรู้สึกต่อองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับผม
รวมถึงความรู้สึกในใจในวันที่ เขาได้มีโอกาสที่จะทำงานถวายรับใช้ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งน้อยคนนักในประเทศนี้จะมีโอกาสได้ใกล้ชิดแบบนั้นในฐานะที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาเป็นพ่อค้าแม่ค้าธรรมดาธรรมดา
สำหรับร้านแรกในวันนี้นะครับกับก๋วยเตี๋ยวบ้านพ่อของเราในเล่าเส้นเป็นเรื่องนะครับ
จะพาไปร้านร้านเจ๊ไฝเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ
ซึ่งจริงแล้วเล่าเส้นเป็นเรื่องก็เคยเดินทางมาทำรายการของร้านนี้ไปแล้วครั้งหนึ่ง
แต่คราวนี้พิเศษกว่าก็คือเราจะมาเล่าในมุมมองของความประทับใจของเจ้าของร้าน
ซึ่งได้มีโอกาสถวายงานรับใช้พระองค์ท่านตั้งแต่อายุยังน้อยๆอยู่
เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านที่เปิดมายาวนานและมีชื่อเสียงจริง
ซึ่งก็เป็นร้านที่ผมก็มาทานประจำด้วยเวลาเดินทางมาที่หัวหิน
การเล่าในครั้งนี้เราจะได้เห็นว่าสิ่งที่พระองค์ท่านต้องการไม่ได้แตกต่างจากพวกเราเลย
พระองค์ท่านก็ยังคง คง คงให้ทำแบบที่ทำให้คนอื่นทั่วไปทานเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นเรื่องราวของร้านนี้น่าสนใจครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่พรครับผมนะครับพี่พรนะครับเป็นเจ้าของร้านเจ๊ไฝซึ่งเป็นรุ่นลูกแล้วเนอะ ใช่ค่ะ
ผมได้ทราบมาว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊ไฝเนี่ยเป็นร้านแรกแรกเลย

บรรยากาศในวันแรกครับพอจะจำบรรยากาศได้ไหมที่ทางห้องเครื่องเข้ามาติดต่อเนี่ย

เขาบอกเขาเป็นห้องเครื่องเขามาติดต่อทำอะไร
ให้ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปเข้าวังเพราะว่าท่านเสวยค่ะ

แล้วเรามีการเตรียมตัวอย่างไรครับในการที่จะทำอาหารของเราเนี่ยเพื่อเข้าไปในวัง
ก็ทำแบบปกติที่ร้านที่ขายค่ะทำให้ดีที่สุดค่ะ
งั้นเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตดูได้ไหมครับว่า
วิธีการเตรียมอาหารเพื่อนำเข้าไปในวังเนี่ยจะต้องมีการเตรียมและมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง

เอาละครับเรามาดูนะครับวัตถุดิบในการเตรียมเพื่อที่จะนำเข้าไป
ถวายงานในวังนะครับเราจะต้องมีการเตรียมอย่างไรบ้าง
ส่วนมากก็ทำปกติทั่วๆไปค่ะ
เป็ดนี่ก็เนื้อเนื้อนุ่มเนื้อยุ่ยเลยค่ะ
วิธีการทำความพิถีพิถันปกติทั่วไป

ลับความอร่อยของเป็ดตุ๋นของทางร้าน
มาจากการนำเนื้อเป็ดที่ทำความสะอาดอย่างดี

เพื่อให้เนื้อเป็ดโดนความร้อนอย่างสม่ำเสมอ
และมีเนื้อที่สุกนุ่มทั่วกันค่ะ
อันนี้ก็ต้องใส่รากผักชีลงไปค่ะ

เอาล่ะเดี๋ยวขอดูเมนูที่ทางพี่พรเนี่ยได้ทำ

เท่าที่คุยเนี่ยแกมีเวลาไม่เยอะในการเตรียมตัว
แต่ด้วยความที่เป็นความเชี่ยวชาญในการทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นแกจะรู้ว่าแกจะหาวัตถุดิบที่ไหนที่ดีที่สุด
ถ้าเป็นเราเราคงจะเลือกสรรทำความสะอาด
ดูแลให้ได้สุขลักษณะที่ดีที่สุด

ของเป็ดมันเหมือนกับว่าไอ้ที่เราเครื่องต่างต่างที่เราเอา
ตุ๋นเนี่ยมันก็ซึมซับเข้าไปในเนื้อเป็ด เป็ดก็เลยทำให้เป็ดมีรสชาติและความหอมของเครื่องเทศต่างๆนะครับผมส่วนตัวเส้นก็มีความเหนียว ใช่ค่ะ
น้ำซุปก็เข้มข้นย้อนกลับไปกันสักหน่อยปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ครั้งแรกของพี่พรที่ได้มีโอกาสเข้าไปถวายงานในวัง
ตอนนั้นเรามีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับผม ก็ใช้วัตถุดิบทุกอย่างที่เตรียมพร้อมไป
ข้าววังปกติเหมือนขายอยู่ในร้านครับผม
การกว่าจะเข้าวังได้มันยุ่งยากไหม

ต้องแต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อยค่ะ
พอบรรยากาศที่เราผ่านประตูรั้ววังเข้าไปแล้ว

เข้าไปจะมีโต๊ะนี่เขาจะตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ
มีกล่องโฟมกล่องชามอะไรทุกอย่างให้

แล้วสำหรับที่เราจะทำถวายพระองค์ท่านในหลวงราชการที่เก้าเนี่ย

มีคนในวังจะยกยกถาดมาให้ค่ะ
แล้วก็ใส่ใส่จานที่เขาเตรียมมาให้ค่ะ

กระเบื้องสีขาวนะครับผมพอเรารู้ว่าจานนี้มาถึงร้านแล้วรู้สึกไงบ้าง ตื่นเต้นและ

เป็นโอกาสที่ว่าเราจะได้ถวายรับใช้ท่านค่ะ เวลาที่เราทำเวลาที่เราปรุงเนี่ย

ตื้นตันวันนั้นดีใจมากเลย
ไม่คิดว่าเออครั้งหนึ่งจะได้ถวายพระองค์ท่านค่ะ

เป็นคนที่เติบโตในบ้านของพระองค์ท่าน

รู้สึกว่าเออครั้งหนึ่งที่เราได้เกิดเป็นลูก
ของพระองค์ท่านในรัชกาลที่เก้าค่ะ
ก็ปลาบปลื้มค่ะ ดีใจค่ะก็ครับผม
จะ เป็นข้ารองพระบาทของพระองค์ไปทุกชาติค่ะ
ผมเราได้ยึดหลักคำสอนของท่านอะไร

เศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านค่ะ
ใช้แบบพอเพียงไม่ฟุ่มเฟือยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้าเราไม่มีพอเราก็อย่าไปทำตรงนั้นค่ะ
ที่ตัวเราก่อนว่าเราพร้อมจะมีแค่ไหน
เมื่อเราพร้อมที่จะมีเราก็มีได้ไม่ใช่ว่ามีไม่ได้
ได้ค่ะแต่ว่าเราก็เอาแค่จำกัดของเรา
พี่พรเนี่ยเป็นคนพูดเก่ง แต่วันนี้ดูดูแกเกร็งๆนะ
อาจจะตื่นเต้นไม่ได้ตื่นเต้นที่ได้ออกทีวีนะ
ผมว่าตื่นเต้นที่ ที่จะได้ พูดในประสบการณ์
ที่มีโอกาสถวายงานรับใช้พระองค์ท่าน
ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเป็นถ้าเป็นเราคนทั่วไปมันมันคิดคำพูดไม่ออก
มันคงมีแต่ความรู้สึกแต่ไม่รู้จะปลดปล่อยความรู้สึกนั้นมาเป็นคำพูดได้อย่างไร
ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนคงจะรับรู้ถึงความรู้สึกนั้นได้
ตัวเราเองเนี่ยอาจจะไม่ได้สัมผัสความรู้สึกนั้นแบบเต็ม
เพราะเราเป็นเพียงแค่คนถ่ายทอดเรื่องราวของเขา
แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการที่ไปทำงานตรงนั้นจริงๆเนี่ย
รสชาติของก๋วเตี๋ชามนี้มันคงจะเป็นรสชาติที่อิ่ม
อิ่มทั้งความรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจอิ่มทุกอย่างไปหมดเลย

มันสัมผัสถึงความรู้สึกในการทำเข้าไปมากกว่า
ความรู้สึกที่คนทำเวลาคนทำเขารู้สึกอะไร
ความจงรักภักดีความรักที่มีต่อพระองค์ท่าน
มันปรุงออกมาเป็นอาหารจานนี้
ไม่ได้บอกว่าเป็ดนุ่มกว่าปกติ

แต่พอมันรวมกันแล้วเนี่ย มัน

มันมีความสุขมันมีความรักมันมีความจงรักภักดี
มันมีทุกอย่างอยู่ในจานจานนี้